ส่วนข่าวนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมส่งข้อความมาหน่อย
จะทำยังไงดีจะแก้ไขปัญหายังไงดี

เรื่องขี้หมาแต่ไม่ใช่เรื่องขี้เลยคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้ ผู้ชายคนนี้เขาได้รับผลกระทบ
บอกว่าอยู่บ้านหลังนี้มานะสี่ห้าปี
หมาจรจัดมันมาขี้แถวหน้าบ้านตลอดเลย

ก็มีป้าเนี่ยเอาข้าวมาให้หมาแถวหน้าบ้านผมนี่แหละ
แล้วป้าให้ข้าวหมาแล้วแล้วพอมันขี้ป้าไม่มาเก็บเหรอ?
ไม่มาเก็บค่ะให้อย่างเดียวป้ารักหมาป้าสงสารหมา
ผู้ชายคนนี้เขาก็เลยออกไปคุยกับป้า
แต่มันไม่ใช่การคุยธรรมดามันออกมาเป็นคลิปนี้
เพราะทั้งสองฝ่ายเหลืออดทั้งคู่เลยค่ะ
ก็ให้เขามาเก็บให้ทุกวันแล้วกันข้างบ้านผมด้วยเพราะว่าหมาขี้ข้างบ้านผมอยู่หลังเดียวไปดูข้างบ้านผมหมาขี้อยู่บ้านเดียวเลยไม่มีบ้านอื่นเลย เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาแล้ว
ก็ผมไม่เคยเห็นเขาผมเห็นคนแต่ให้อาหาร
มีแค่ป้าสองคนนี่แหละ ตรงนี้เดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวเขาจะมา
มาก็มาไงก็แค่นั้นป้าก็ไปก็แค่นั้นเอง
เธอมาพูดอะไรมากมายนะกับป้าพูดมันแม่แม่เธอก็ฟังป้าอย่างนี้ในเมื่อป้าพูดตั้งหลายครั้งทำไมเธอไม่ฟังเธอเองอะพูดไม่ฟังเพราะฉันน่ะทนไม่ไหวแล้วฉันไม่ทนแบบนี้แหละ เออกูก็ทนไม่ไหวเหมือนกันเนี่ยหมา กูก็ไม่อยากพูดกับมึง กูไม่เคยเจอ
โอ้โหคุณผู้ชม
ตอนแรกก็ยังเรียกป้ากันอยู่ดี
ตอนหลังขึ้นมึงขึ้นกูขึ้นอีแก่อะไรเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่ตู๊ดยาวน่ะ
ป้าแกก็สุดจะทนพ่นคำด่าออกมาเพียบเลยค่ะ
เกิดขึ้นที่หมู่บ้านจันกระจ่างที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะ
เอาสรุปง่ายเลยคือป้าเนี่ย
มาให้อาหารหมาจรจัดแถวหน้าบ้านผู้ชายคนนี้
แล้วหมาก็เลยมาถ่ายอยู่ที่หน้าบ้านไม่มีคนมาเก็บไงคะ
ทีนี้ถามว่าได้ข้อสรุปไหมมันไม่ได้ข้อสรุปหรอกค่ะคุณผู้ชม
นักข่าวของเรานะไปคุยกับคนที่เขาได้รับผลกระทบ
ก็คือผู้ชายคนนี้ชื่อว่าคุณสารวุฒิศรีนามหวดอายุยี่สิบสี่ปี
เขาเล่าให้ฟังว่าก็ผมเห็นป้าขี่มอเตอร์ไซค์มา
เหมือนจะมาให้อาหารหมาจรจัดอีกผมก็เลยรีบไปบอกเลย
มันเกิดขึ้นหลายรอบแล้วผมอยู่บ้านนี้มาสี่ห้าปี
แล้วผมต้องดมกลิ่นขี้หมาอยู่ตลอด
แล้วเขาก็บอกว่าพอผมไปบอกป้าให้ป้ามาเก็บ

ใช่แล้วป้าย้อนถามผมว่ามันจะเป็นอะไรกันนักหนา
แค่ขี้หมาก็ฉีดน้ำล้างสิ
โอ้โหพี่คนนี้บอกโอ้โหมันไม่ใช่แค่การฉีดน้ำล้าง
ถ้ามันขี้ทุกวันมันเดือดร้อนเรา
เออมันทนไม่ไหวเอาฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ

ผมก็ถามเขาดีแหละว่าแบบป้า รักหมาใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยรบกวนเก็บขี้หมาให้ผมด้วยนู่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทีนี้อยู่เขาก็แบบพูดมาว่าแบบเออเดี๋ยวมีคนมาเก็บนู่นนี่นั่น

แล้วเขาก็อธิบายว่าแบบหมาอะไรอะแมวขี้หน้าบ้านเขา
เขาก็เก็บทำไมไม่ช่วยกันด้วยนะอะไรอย่างนี้ครับ

ซึ่งจริงแล้วเขาให้ซอยทุกซอยแทบจะทุกซอย
ในในในบริเวณจันกระจ่างเลยอะพี่ใช่
แล้วก็นั่นแหละผมก็ให้เขาเก็บแล้วเขาก็ไม่ยอมเก็บ
แล้วก็สักพักหนึ่งมีคนมาเก็บประมาณนี้ครับ
แล้วแล้วเขาก็พอพอมีคนมาเก็บอันนี้คือตลกมากคือ
พอมีคนมาเก็บใช่ไหมแล้วป้าคนนั้นแกก็ยังวนเวียนอย่างนี้
แล้วแกก็ขี่รถมาจอดหน้าบ้านผมแล้วแกก็บอกว่า
มึงนั่งทำอะไรด่าครับ
ก็คือมึงนั่งทำไมอยู่เขาเก็บเขาเก็บแล้วเนี่ยมึงก็เอออะไรอย่างนี้
คือเขาอยู่เขาก็แบบมาโมโหอะไรผมอะไรอย่างนี้ครับ
ส่วนใหญ่มันจะยังไม่เคยขี้หน้าบ้านผมมันจะขี้ข้างบ้าน
คือข้างบ้านมันจะแต่ก่อนมันจะเป็นป่าแบบย่าสูงขึ้นมาหน่อย
ประมาณหัวเข่าอะไรอย่างเงี้แล้วคือผมเอาย่าออกหมดแล้วแล้วลงต้นไม้
แล้วทีนี้พอมันเห็นขี้เยอะแล้วผมแบบกลิ่นมันก็ออกมาพี่

จริงถ้ารักหมาก็เอาไปเลี้ยงที่บ้าน

คือถ้ารักจริงก็เอาไปเลี้ยงที่บ้านเพราะว่ามันเป็นปัญหาสำหรับผม
คือถ้าจะเป็นนักบุญแต่ว่าเป็นคนใจบุญ
แต่ว่ามีปัญหากับคนอื่นคือแบบมาสร้างปัญหาให้คนอื่น
มันไม่ได้เรียกว่านักบุญดีกว่าพี่ไม่ได้เรียกว่าคนใจบุญดีกว่า
เพราะมันสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นจริง

และอย่างพี่เขาบอกว่าใครไม่เคยเจอแบบผมเนี่ยจะไม่รู้สึกหรอก
เพราะว่าไอ้ขี้หมาหรือฉี่หมามัน เหม็น มันเหม็น
ทางฝั่งป้าป้าเขาบอกว่าก็ทำไมอะ
ก็ถนนมันถนนสาธารณะฉันก็มาให้อาหารได้
แต่ฝั่งของคุณสารวุฒิเขาบอกว่าแต่มันหน้าบ้านผม
มันอยู่ในแอร์เรียหน้าบ้านผมเวลาหมามันมาขี้บ้านผมเหม็น
ทีนี้คุณผู้ชมตอนในคลิปที่ให้ฟังเนี่ยค่ะ
ป้ามีอ้างถึงคนคนนึงว่าจะให้มาเก็บขี้หมาใช่ไหม

เราไปคุยกับคนคนนั้นคือคุณป้าจัญญาแก่นจันทร์ค่ะ
คุณป้าจัญญาเนี่ยเป็นชาวบ้านอยู่ที่นั่นนั่นแหละ
จัญญาเขาบอกว่าก็เห็นป้าคนนั้นน่ะ
ที่เขาเอาอาหารมาให้หมาจรจัดนั่นแหละ

ใช่แต่ทีนี้เวลาป้าแกเอาอาหารมาให้
ป้าแกก็ให้อาหารอย่างเดียวไม่ได้เก็บขี้หมา
ตัวป้าจัญญาเห็นทนไม่ไหวเป็นคนไปเก็บขี้หมาเอง
แล้วป้าจัญญาบอกว่าเคยไปคุยกับป้าเขาแล้วนะ

ถ้าฉันไม่ให้แล้วใครจะให้ข้าวมันกินล่ะ
ชาวบ้านแถวนี้เขาเจอปัญหาแบบนี้กันตลอดเลยนะคะ
เอาฟังเสียงป้าจัญญาที่ไม่ได้เลี้ยงหมา

ครับ ก็เขามาให้อาหารแต่ว่า
มันก็ขี้ปกติแหละแต่เราก็เก็บเอาอะไรเอา
แล้วก็ผ่านไปไงแล้วคือไม่อยากมีปัญหา

พอเราว่าเขาเดี๋ยวเขาหาว่าเราใจร้ายอีก

มีแต่บอกว่าอย่าหาให้ตรงนี้นะอะไรแค่นี้เอง
ทนเอา บอกเขาแล้วเขามีพฤติกรรมอะไรบ้างไหม
แล้วก็บอกไม่ให้แล้วใครจะให้อะไรประมาณ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเอาจริงนะเล่าข่าวนี้ไป

เรื่องนี้เนี่ยนะคะรองนายกเทศบาลเมืองท่าช้างเนี่ย
คือนายธวัชชัยจันทกิจลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
บอกว่ารู้รู้เรื่องปัญหาหมาจรจัดแถวนี้มานานแล้ว
บางทีก็เป็นหมาที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงไว้
แต่ก็ปล่อยประละเลยไม่มาดูแล
พอมีคนมาให้อาหารหมาหมามันก็มารวมตัวกัน
มันก็ถ่ายเรียราชส่งกลิ่นเหม็นแบบนี้ค่ะ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะไม่ใช่ไม่ทำอะไรนะ
รองนายกเทศบอกว่าเคยส่งเจ้าหน้าที่
ให้มาทำความสะอาดมาเก็บกวาดขี้หมาแล้ว
แต่ทำได้ไม่ทั่วถึงหรอกค่ะ

หลังจากนี้เนี่ยรองนายกเทศบอกว่าเดี๋ยวผมจะแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง

คนที่ให้อาหารหมาเนี่ยอย่ามาให้บริเวณนี้

เดี๋ยวมันจะเกิดเชื้อโรคเดี๋ยวมันจะเดือดร้อนแล้วก็ส่งกลิ่น
หลักฐานฮะหลักฐานชัดเจนต้องเซ็นเซอร์ไว้ซะหน่อย
เผื่อคุณผู้ชมทานข้าวอยู่ช่วงนี้
แล้วก็บอกว่าแล้วหมาจรจัดจะทำยังไง
เดี๋ยวจะเอาส่งไปที่ศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดชั่วคราว
ที่เทศบาลตำบลปากน้ำแหลมสิงห์ให้ดูแลต่อไปด้วย

นี่ก็แอบมีใจคิดถึงป้าเหมือนกันนะ
ว่าป้าเนี่ยก็คือใจดีแหละรักหมาแหละ
แต่ทีนี้มันดันไปขี้หน้าบ้านเขาอีก

หลายคนก็บอกว่าจริงป้าถ้าป้ารักหมา
ป้าเอาหมาไปเลี้ยงที่บ้านป้านะแล้วป้าให้ข้าวมันเลย
ถ้าเกิดมันจะขี้ก็ให้ขี้อยู่ในบ้านป้า